สำหรับการเข้าช่วยเหลือในปฏิบัติการภารกิจครั้งนี้นะคะ
ก็คือนอกจากจะเป็นหน่วยงานในไทยแล้ว
โดยงานต่างประเทศนอกจากนำกำลังพลมาแล้ว
เอาเครื่องมือเทคโนโลยีทันสมัยทันสมัยมาช่วยเราด้วยนะคะ

ว่ามีเครื่องมืออะไรกันบ้างนะคะ

เป็นประเทศแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในภารกิจนี้นะคะ
โดยใช้ชื่อว่าหน่วยกู้ภัยเวียงจันทร์

ถือเป็นหน่วยกู้ภัยแรกของประเทศลาวนะคะ
และได้รับรางวัลรามอนแม็กไซ
ซึ่งเปรียบเสมือนรางวัลโนเบลของเอเชียเมื่อสองปีก่อน

ทีมนี้ยังเคยสำรวจถ้ำหลวงแห่งนี้มาก่อนด้วย
มาเป็นทีมกู้ภัยจากประเทศอังกฤษนะคะ
มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนสามคนมาช่วยเหลือภารกิจครั้งนี้
พร้อมนำวิทยุที่มีแรงส่งสูงสี่เครื่อง
สามารถส่งผ่านสัญญาณออกมาจากถ้ำ

โดยทีมดังกล่าวเคยมีประสบการณ์เป็นผู้ช่วยเหลือนักดำน้ำสามคน
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในภูมิภาคตอนกลางฝั่งตะวันออกของอังกฤษ
และไม่สามารถออกมาได้เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงนะคะ
ทีมกู้ภัยจากสหรัฐอเมริกาโดยกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก
ส่งทีมค้นหาและกู้ภัย สามสิบ ชีวิตค่ะ เข้ามาช่วยตามหาผู้สูญหายตามคำขอของรัฐบาลไทย
โดยหน่วยงานของสหรัฐนอกจากกำลังพลแล้ว
อุปกรณ์ที่ทันสมัยมาด้วยนะคะซึ่งจะเอามาสแกน
ที่จะเอามาสแกนภูเขาทั้งลูกโดยใช้ดาวเทียม
แต่ว่าต้องไปติดตั้งอุปกรณ์ตามจุดต่างแล้วค่อยเริ่มสแกนได้
หากพบว่ามีคนอยู่ข้างในผลการสแกนจะออกมาเป็นรูปคนทันที
ทำให้สามารถรู้ว่ามีผู้สูญหายอยู่ภายในได้หรือไม่
แต่ว่าอุปกรณ์นี้จากสหรัฐอเมริกามีปัญหาเรื่องของการตั้งจุด
ไม่สามารถหาจุดเพื่อที่จะตั้งและเริ่มสแกนได้นะคะ
ก็เลยไม่ได้มีการใช้นะคะ
จัดส่งผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นมาสองคน
ไปร่วมสนับสนุนและคำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่
กรมชลประธานเรื่องการระบายน้ำออกจากพื้นที่
โดยรอบถ้ำหลวงให้เกิดความมีประสิทธิภาพและเร่งด่วน
รวมถึงการประเมินความเป็นไปได้ในการนำเทคโนโลยีล่าสุดของญี่ปุ่น

เมียนมาร์จีนก็มาฟิลิปปินส์ก็มานะคะ
โดยมุ่งหวังในสิ่งเดียวกันคือช่วยเหลือทั้งสิบสามคน
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำและก็ประสบความสำเร็จร่วมกันค่ะ